คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
ก็ไปดูหมอลำมานะคะแล้วก็ขับรถมานะคะ
จอดติดไฟแดงแล้วตัวเองก็ฮัมเพลง
หลังจากนั้นโดนทำร้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็เลยคาดว่าคนที่ทำร้ายเขาเนี่ย
น่าจะคิดว่าที่เขาทำเพลงเนี่ยเป็นการไปต่อว่าเขาค่ะ
นี่เป็นภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะ
ก็จะเห็นว่าเนี่ยขี่รถมานะคะ
แล้วก็ติดไฟแดงนะคะคุณสุรโชคจงย่อกลางนะคะ
เนี่ยค่ะมากับภรรยากับลูกกับเพื่อนมากันสี่คน
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังจากไปดูหมอลำ
วัดแห่งหนึ่งที่อุดรธานีก็ติดไฟแดง
เขาบอกตอนติดไฟแดงเขาก็ร้องเพลงหมอลำ
เพราะเพิ่งไปดูหมอลำมาปรากฏว่ากลุ่มคู่กรณีจอดรถติดไฟแดงอยู่ข้าง
เข้าใจผิดคิดว่าไปด่าทอเขา
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นอย่างในคลิปเลยโอ้โหมาลุมมาตุ้มกันแบบนี้ค่ะ
ขี่รถตามมาแล้วรุมทำร้ายทั้งตัวเขาเองภรรยาก็โดนด้วย
เห็นท่าไม่ดีก็เลยเอากระติกน้ำฟาดใส่คู่กรณีป้องกันตัวค่ะ
แล้วก็ตะโกนบอกคู่กรณีแล้วว่าไม่ได้ด่าทออะไร
แค่ร้องเพลงเท่านั้นแต่ก็ยังไม่ฟังนะคะ
ก็ยังทำร้ายร่างกายแบบนี้ต่อไป
คุณสุรโชคบอกว่าในงานก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็คาดว่าน่าจะมาจากจุดนี้ค่ะ
ดูสิคะเป็นแบบนี้เลยอาการคุณสุรโชคเนี่ยค่ะ
คิ้วแตกต้องเย็บสี่เข็มนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
แล้วก็แขนคุณหมอก็นัดให้ไปเอ็กซาเรย์ในวันพรุ่งนี้
เพื่อที่จะดูว่าแขนหักหรือเปล่าค่ะ
ไม่ไม่ได้มีอะไรครับในวัดไม่ไม่ได้ไม่มีเรื่องในวัดครับมัน
ผมออกมาจะกลับบ้านแล้วครับข้ามสี่แยกมาแล้ว
ผมร้องเพลงแล้วพวกที่ตามมาน่ะว่าผมด่าเขา
แล้วก็เขาบอกให้จอดจอดรถเสร็จมันก็
ตอนขี่รถมาประกบรถตีด้านด้านหลังผมครั้งหนึ่ง
ตีด้านหลังผมครั้งหนึ่งแล้วผมก็ลงรถไปแล้วก็ไป
จะไปตีภรรยาผม หาอะไรไม่ได้ผมป้องกันตัว
ผมเลยเห็นกระติกน้ำที่ผมเอาไปกินน้ำที่หมอลำน่ะ
ตีมันคืนครั้งสองครั้งนี่ครับทีนี้ผมก็ล้มลง
มันก็ลุมผมประมาณไปสามมันมาสามคน